เป็นเด็กที่ไปแข่งขันประดิษฐ์หุ่นยนต์

ก็ต้องมีขบวนแห่ยกย่องและเชิดชูกันหน่อยฮะ
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน

แล้วก็ยังมีผู้บัญชาการมณฑนฐานบกที่สามสิบ

โรงเรียนศรีสวัสดิ์วิทยาคารกว่า ห้าร้อย คน
เดินทางไปที่สนามบินน่านนครนะครับ

พอเครื่องบินมาโอ๊ยมาแล้วมาแล้ว

เด็กเก่งของเรานะครับก็คือนายกริตเมธถาวง

นักเรียนชั้นม ห้า โรงเรียนศรีสวัสดิ์วิทยาคาร
เป็นเจ้าของเหรียญเงินการแข่งขันหุ่นยนต์ประเภท
แน่ นะฮะ
จากการแข่งขันหุ่นยนต์นานาชาติที่ประเทศอินโดนีเซียนะครับ
โดยนายอันสิทธิสิทธิสารอนบสิทธิสารนะครับ

การแข่งขันดังกล่าวนี้นะครับนักเรียนทำดีที่สุด
เนื่องจากสภาพแวดล้อมในสนามแข่งขันแตกต่างกับที่ฝึกซ้อมไป
ทำให้ระหว่างการแข่งขันต้องมีการปรับหุ่นยนต์หลายอย่าง
ส่วนตัวภูมิใจแล้วในตัวลูกศิษย์ทั้งสองนะครับ

ก็สามารถคว้ารางวัลในรุ่นนี้มาได้
ประกอบกับได้เรียนรู้ด้านกลไก
รวมถึงอุปกรณ์ต่างมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ
คือได้เข้าไปแข่งก็ได้เรียนรู้จากทีมอื่นด้วย
ใช่ก็ต้องมีการปรับหน้างานเลย
รวมทั้งต้องอยู่ในภาวะที่กดดันเพราะว่าเป็นการแข่งขันกัน
แค่นี้ก็สุดยอดแล้วนะฮะเด็กเก่งเด็กไทยนะครับ